เสียเวลาต้องเดินหาสาราให้ถูกอีก
จะบ้าเหรอไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
สุภาษิตนี้ต้องให้เตือนใจเอาไว้
เพราะว่ายังไงรู้ไหมมีคนเข้าไปตั้งโรงศพเอาไว้
เพื่อให้รู้สึกว่าโรคโควิด สิบเก้า นี่มันอันตรายจริงๆนะ
นี่ไง จะอยู่บ้านหรือจะนอนในโรง อุ้ย เออ
จะเอายังไงเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะ
ตั้งเอาไว้แบบนี้ดูซิจะกลัวไหมโควิดสิบเก้า
เนี่ยที่นี่ที่ไหนที่จังหวัดพังงาครับ
นายสารสบุญแหนบนะครับเลขานุการชมรมชาวสุราธานี
ในจังหวัดพังงาเขาไปซื้อโรงศพของทางมูลนิธิโพธิธรรมประพาส
วัดประชาสันติพร้อมกับติดป้ายติดข้อความเอาไว้
อย่างที่บอกอยู่บ้านหรือนอนในโรง

เลือกเอาเลยคุณเลือกได้จะเอาแบบไหน
ทำแบบนี้เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนนั้น
พักอาศัยอยู่ในบ้านอยู่บ้านเพื่อหยุดโรคนั่นเองนะครับ
เป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิดสิบเก้า
บอกเลยเราอยู่บ้านกันดีกว่า
จะได้ไม่ต้องไปนอนในโรงอันนี้พูดตรง
เพราะว่าการที่ยังออกมาใช้ชีวิตปกติ
แล้วก็ยังแบบว่า ไปทำตัวในจุดเสี่ยงสำหรับบางคนนะ
ผมย้ำว่าสำหรับบางคนเรายังเห็นอยู่ในข่าวอยู่
คุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคโควิด สิบเก้า
แล้วถ้าคุณเป็นหนักมีสิทธิ์นอนอยู่ในโรงแบบนี้นะ
ทำแบบนี้เพื่อให้ชาวพังงาเขาได้ตื่นตัว
ถึงโรคโควิดสิบเก้ามันอันตรายขนาดไหน ให้กลัวหน่อยเป็นกุศโลบาย
พอแปะเสร็จทำไงรู้ไหม อย่างที่ผมบอกเอาไปตั้งไว้ตรงสี่แยก ทำยังไง
สี่แยกไฟแดงเดี๋ยวให้ดูนี่ตอนที่เขาไปติดตั้งวางเอาไว้ตรงสี่แยก ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นสี่แยกไฟแดงที่รถมันเยอะ
ประชาชนเขาสัญจรผ่านไปผ่านมา จะได้เห็น
ถูกต้องครับน้องใบตองนี่แหละครับพอเห็นแบบนี้แล้วมันก็ต้องตระหนักรู้แหละ
เอาไงดีจะอยู่บ้านหรือจะนอนในโรง เห็นแบบนี้แล้วก็เอาละ
ผมว่าหลายคนหลายพื้นที่เขาก็พยายามรณรงค์นะครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นตระหนักรู้แล้วก็อยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อนั่นเอง
ใช่แล้วอันนี้สำคัญมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการอยู่บ้งอยู่บ้านใช่ไหมคะแต่ว่าใน